มาตลาดโรงเกลือค่ะมาหาซื้อเสื้อกันหนาวใช้ในช่วงหน้าหนาวนี้
แต่น่าจะซื้อเสื้อกันหนาวอย่างเดียวไม่พอคงต้องซื้อเสื้อกันฝนด้วยล่ะค่ะ
อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วค่ะ
หน้าหนาวเข้ามาแล้วก็จริงแต่พายุก็กำลังเข้ามาด้วยเช่นเดียวกัน
โดยเฉพาะโมลาเบนะคะที่ตอนนี้อยู่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง
ก็กำลังที่จะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม
แล้วก็จะมีผลกระทบต่อประเทศไทยกันด้วยเพราะฉะนั้นเรามาดูจากภาพถ่ายดาวเทียมเพื่อให้เห็นกันอย่างชัดเจน
กลมแดงส้มใหญ่ใหญ่นั่นแหละค่ะคือโมลาเบนะคะคุณผู้ชมพายุลูกนี้ใหญ่กว่าประเทศไทยอีกนะคะ
บอกกันเลยว่าลูกนี้เนี่ยเป็นลูกใหญ่แต่ก็มาไวไปไวค่ะคุณผู้ชม
พื้นที่ที่มันจะผ่านนะคะก็คือบริเวณประเทศไทยตอนกลางคือเคลื่อนผ่านเวียดนามผ่านลาวมาเรื่อยๆแล้วก็จะเข้าสู่ภาคอีสานนะคะให้ดูกันชัดเจนขึ้นนะคะจากแผนที่อากาศตรงนี้นะคะนอกจากที่มันเคลื่อนผ่านมาแล้วเนี่ยค่ะ
จะดึงร่องฝนเนี่ยค่ะให้เป็นแนวในการที่จะให้พายุลูกนี้เนี่ยพาดผ่านตอนกลางของประเทศ
เหมือนกับปรูพรมแดงรอเลยค่ะพอร่องฝนเนี่ยเคลื่อนขึ้นไป
พายุเข้ามาโอ้โหตอนกลางของประเทศนับตั้งแต่อุบลราชธานี
สกลนครนครพนมแถบอีสานนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมได้รับผลกระทบกันอย่างหนักแน่นอน
ทำให้เกิดน้ำท่วมได้เพราะฉะนั้นเตรียมรับมือกันให้ดี
ดูจากกราฟิกนี้แล้วกันนะคะคุณผู้ชมจะเห็นว่าตอนนี้ค่ะ
พายุไต้ฝุ่นโมลาเบนะคะอยู่ตอนกลาง
หมุนด้วยทิศทางความเร็วประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
เดี๋ยวขึ้นฝั่งขึ้นมาค่ะพอมาอยู่ประเทศไทยจะอยู่ที่
ดีเปรชั่นแม้จะอ่อนกำลังลงแต่ก็ยังได้รับผลกระทบเยอะนะคะ
ยี่สิบแปดเข้าอีสานยี่สิบเก้ามาที่ภาคกลาง
แล้วก็ผลกระทบไปที่ภาคเหนือกันด้วยเอาเป็นว่าให้ดูภาพชัดเจนมากขึ้นนะคะ
เป็นภาพเคลื่อนไหวจากโมเดลจำลองอากาศนี้นะคะเป็นการจำลองกลุ่มฝน
แล้วก็จะได้เห็นทิศทางของโมลาเบที่อยู่บริเวณทะเลจีนใต้ด้วย
วันนี้ยังอยู่ที่ทะเลจีนใต้เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะจะเริ่มขึ้นฝั่งที่เวียดนามเห็นไหมคะ
กลุ่มของพายุเนี่ยเริ่มแผ่เข้ามาแล้วสีชมพูสีม่วงเข้มนี่คือฝนตกหนักมากนะคะ
แล้วก็จะเข้ามาประเทศไทยแถบอุบลราชธานีศรีสะเกด นครพนมสกลนครค่ะ
อีสานตอนกลางตอนล่างนี่ได้หมดขึ้นมาที่ตอนกลางขอนแก่นนะคะ
แล้วก็เข้าสู่ภาคกลางช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ แล้วก็จะแผ่รัศมีไปทั่วประเทศ
ทำให้ฝนตกกระจายทั่วประเทศไทยขณะที่ภาคใต้เองก็มีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
ก็จะมีกำลังแรงขึ้นจากพายุลูกนี้ด้วยนะคะทำให้ทั้งฝนตกทั้งคลื่นแน่นอน
เพราะฉะนั้นระยะนี้ค่ะทั้งอากาศเย็นจากมวลอากาศเย็นที่แผลลงมาด้วย
แล้วก็ยังคงมีความเย็นจากฝนที่จะตกลงมานะคะ
ถ้าเป็นช่วงเช้าเช้าอากาศจะดีค่ะ

เฉพาะบริเวณที่อยู่ใกล้กับธรรมชาติ
มีต้นไม้มีภูเขาแบบนี้นะคะ
แต่ก็ต้องระมัดระวังอิทธิพลจากพายุที่จะเคลื่อนเข้ามาด้วย
ภาคใต้ต้องงดเดินเรือไปก่อนนะคะ
เพราะว่าโอกาสคลื่นสูงมากกว่าสามเมตรฝั่งอันดามันก็มีเช่นเดียวกันนะคะ
สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะว่า
ในช่วงวันพรุ่งนี้จนถึงวันที่สามสิบเนี่ยก็อาจจะได้รับผลกระทบจากฝนด้วย
ส่วนวันนี้ถือว่าอากาศดีเบาสบายปลอดโปร่งโล่งดีเหมือนกันนะคะ
เอาละคุณผู้ชมต้องเตรียมพร้อมรับมือค่ะเพราะว่านอกจากหนาวยังมีฝน
แล้วก็นอกจากฝนจากพายุนี้แล้วนะคะประมาณต้นต้นเดือนพฤศจิกายนจะมีพายุอีกลูกหนึ่งเข้ามา
จับตาดูให้ดีและติดตามรู้ก่อนร้อนหนาวตอนนี้ไปซื้อเสื้อกันหนาวไว้รอก่อนนะคะสวัสดีค่ะ